คดีถูกอุ้มเรียกฆ่าไถ่เป็นสาวชาวมงค์
เรียกค่าไถ่จำนวนถึง ยี่สิบห้า ล้านบาท
ในที่สุดทางตำรวจภูทรภาคห้าเขาเลยวางแผน
แล้วก็สามารถที่จะลวงคนร้าย
ตามไปจับกลุ่มแล้วก็บุกไปช่วยเหลือผู้เสียหาย

โดยทางตำรวจภูทรภาคห้าก็นำกำลังเข้าช่วยเหลือ
นางหลีเหล่าหางอายุห้าสิบปี

เธอถูกคนร้ายห้าคนบุกจับตัว
มัดมือปิดตาและนำไปกักขังไว้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงราย
จากนั้นก็โทรศัพท์มาเรียกค่าไถ่
เป็นเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทจากทางญาตินะคะ

ขออภัยค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาช่วง สิบแปด นาฬิกา
ซึ่งต่อมาตำรวจภูทรภาคห้าและตำรวจจังหวัดเชียงใหม่
ก็ร่วมกันสืบสวนสอบสวนเพื่อจะช่วยเหลือตัวหญิงชาวมงค

ด้วยการวางแผนโทรศัพท์ไปหากลุ่มคนร้าย
นัดบอกว่ามารับเงินค่าถ่ายได้
ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
คนร้ายในที่สุดหลงกลค่ะก็มาตามที่ตำรวจนัดเนี่ยนะคะ
จึงได้แสดงตัวเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาสองคน
คือนายธีรทรธิราสุวีอายุสามสิบสองปีพร้อมกับภรรยา
หลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาก็สารภาพ
บอกว่าจับตัวผู้เสียหายไปไว้ที่รีสอร์ทในจังหวัดเชียงราย
ทางตำรวจค่ะก็เลยส่งกำลังอีกชุดเข้าไปช่วยเหลือ
และจับกลุ่มผู้ต้องหาได้อีกหนึ่งคน
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนขยายผลที่สำนักงานตำรวจภูธรภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่
ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาเล่าบอกว่าเธอถูกคนร้ายลวงออกมาจากบ้าน
จากนั้นก็ถูกจับมัดมือปิดตา แต่ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายนะคะ
แล้วเธอก็ถูกนำตัวไปกักขังไว้
อ้างบอกว่าคนร้ายเนี่ยเขามาทวงเงินแค่จำนวน สองแสน บาทเท่านั้นค่ะ
ที่เซ็นอยู่อะให้เขา ได้ตังค์ให้เขาแล้วก็เดี๋ยวนี้เซ็นใหม่เขาไม่รอแล้วเขาจะแต่งงานใหม่แล้วเขามาเอาตังค์คืน ฮะ เขาบอกว่าสองแสนแต่บ้านเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ตังค์เท่าไหร่ ตังค์เท่าไหร่ อ่า
นี่แหละค่ะนางหลีเหลาหังที่ถูกจับตัวไปเรียกค่าไทยนะคะ
ส่วนทางฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ยก็สารภาพบอกว่า
รับจ้างมาจากในเป่าไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง
มาก่อเหตุอุ้มนางหลีไปเรียกค่าไถ่ด้วยจำนวนเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาท
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งเงินให้ส่วนหนึ่ง
แต่ไม่ได้ระบุว่าจะให้เงินแบ่งมาเท่าไหร่เนี่ยนะคะ
แต่ในที่สุดก็ถูกตำรวจเนี่ยซ้อนแผนจับกลุ่มได้ก่อน
ทางตำรวจได้ตั้งข้อหาร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวข่มขืนใจเรียกค่าไถ่
แล้วก็ผู้ต้องหาหนึ่งในสามถูกแจ้งข้อหาเพิ่มด้วยนะคะ
ก็คือมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาไปในที่สาธารณะ
รวมถึงผู้ต้องหารายแรกมีคดีค้างเก่าด้วยค่ะไปค้นประวัติดู
ก็คือข้อหามียาเสพติดไว้เพื่อจำหน่ายค่ะ